ดูด้านหลังนี้หน่อยค่ะอลเวงพลังศรัทธา
ที่แรกเขาก็บอกแหละว่าจะสร้างเป็นโดมใช่ไหม ใช่
คือท้ายที่สุดพื้นที่ตรงข้างหน้า

จริงเป็นสิทธิ์ของผู้เช่าทำอะไรก็ได้ที่ไม่ผิดกฎหมาย
ท้ายที่สุดตกลงจะสร้างเป็นโดมเป็นโดมมาครอบเอาไว้
นี่ทางโรงแรมเองก็สนับสนุนเงินส่วนหนึ่งให้สร้างด้วยนะ
ก็คือไม่ย้าย ไม่ย้ายค่ะคุณผู้ชมจะตั้งอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะ
รูปปั้นครูกายแก้วซึ่งเราก็ไปถามเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
บอกว่าด้านหน้าโรงแรมที่ตั้งรูปปั้นครูกายแก้วตอนนี้เนี่ย
เป็นพื้นที่ที่ทางโรงแรมเขาแบ่งส่วนเช่า
ก็มีอาจารย์หน่อยหรือว่านายสมสฤษดิ์วัฒนสุข
ลูกชายของอาจารย์สุชาติที่เป็นผู้สร้างขุกกายแก้ว
มาขอเช่าพื้นที่ตรงนี้ ยี่สิบ ปีเลยนะ

เดือนนึงให้เช่าเดือนละสองแสน
พื้นที่ตรงนี้ก็เลยเป็นสิทธิ์ของผู้เช่าช่วง
ที่จะสามารถนำรูปปั้นหรือว่าจะบริหารจัดการอะไรตรงนี้ก็ได้

โรงแรมเนี่ยไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายได้นะคะ
ตราบใดถ้าเกิดว่าการกระทำตรงนี้ไม่ผิดกฎหมายค่ะ
ซึ่งหลังจากที่มีการนำครูกายแก้วมาตั้งที่โรงแรม
เอาจริงโรงแรมเองเขาบอกว่าเขาก็มีรายได้มากขึ้นนะ
จองห้องพักมากขึ้นเพราะว่าบางคนมาจากต่างจังหวัดไง
แล้วอยากที่จะมาไหว้มาสการะครูกายแก้ว
ก็มาจองห้องพักที่โรงแรมตรงนี้
แต่ว่าหลายภาคส่วนไม่สบายใจ ยื่นเรื่องร้องไปยังกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร
ก็มาตรวจสอบแล้วการตั้งรูปปั้นครูกายแก้วเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายนะ
แต่ทีนี้ต้องมีการตกลงกันเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายค่ะ
คือจะทำเป็นโดมมาปิดกั้นมาครอบรูปปั้นครูกายแก้วเอาไว้
แล้วถามว่าใครจ่ายตังค์อะคนเช่าค่ะผู้เช่าจะต้องเป็นผู้จ่ายตังค์
เมื่อกี้ดูราคา หกสิบ ล้านนะ หกสิบ ล้านที่จะสร้างเป็นโดมครอบเอาไว้เนี่ยค่ะ
แต่แต่ทางฝั่งผู้บริหารโรงแรมเนี่ยเขาสนับสนุนเงินมา ยี่สิบ ล้าน
ในการสร้างโดมนะคะ เพราะว่าผู้บริหารโรงแรมเองอะโอ้โ ห
ก็ถูกรางวัลสิบห้าล้านใช่แล้วก็แบ่งเงินส่วนนี้มานะคะ
สมทบไงคือถูกมาสิบห้าใช่ไหมสมทบอีกห้า
รวมเป็น ยี่สิบ ล้านจะให้สร้างโดม ตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
อีกนานไหมกว่าจะเสร็จนับไปค่ะคุณผู้ชมประมาณสองเดือนนะคะ